อ้าวชาวบ้านที่นี่เขาอยากไปดูหมอลำยิ่งป้ายใบปิดบอกว่า
ใบปอราชินีรถแห่มาโอ้โหเขาไปกันสิครับ
เพราะอยากจะดูเธอแต่ปรากฏว่าไปแล้วเขาพูดนะ
ไม่ใช่ใบปออะมันเป็นใบหนาดทำไมไม่เหมือนที่โฆษณาเอาไว้อะ
โอ้ยถึงแท้กว่านี่

เอาเงินค่าบัตรกูคืนมาเลยเพราะใบปอไม่มาไง เอา

นี่คือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับในงานหมอลำแห่งหนึ่งนะครับ
ที่มีการล้อมกำแพงลานหมอลำแล้วขายบัตร
คลิปนี้ฮะถูกเอามาโพสต์ในเพจเฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นพาร์ทสาม

ซื้อบัตรใบปอกลับเจองานใบหนาดหลอกลวงผู้บริโภคหรือไม่นะครับ
งานนี้ถูกถ่ายได้คนที่มาดูหมอลำ
มีการขึ้นป้ายบอกว่าใบปอใบปอจะมาคนที่สนใจก็มาซื้อบัตรกันสิครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
นะฮะเนี่ยโปสเตอร์อยู่ด้านซ้ายเนี่ยใบปอ

นี่สีเหลืองนี่เห็นไหมยี่สิบสี่เมษายน
ใบปอ อ่า นี่แหละฮะ แต่ไม่มีอะ
ใบปอไม่มามาแต่ใบปิดอะ
เออกลายเป็นนักร้องอ้อยใจแทนเมื่อคืนนะฮะ
คนในงานก็เลยแบบโอ้โห
คือผิดหวังอีกทั้งเจ้าของงานเมื่อกี้ขึ้นไปอะ
ขึ้นไปด่าขึ้นไปด่าคนที่เขามาซื้อบัตรมาด้วย
เออมันเอาสิเอายังไงเนี่ย
นี่ฮะสร้างความไม่พอใจให้กับคนที่มาชมหมอลำ
รวมกลุ่มตะโกนด่าบางคนปลาก้อนหินปลาเก้าอี้ใส่คนจัดงาน

เพราะเหมือนกับซื้อบัตรแล้วมาดูไม่ได้ดูนักร้องตามที่
คุณมีใบปิดเอาไว้
เออพอเข้ามาในงานกลับเป็นนักร้องคนอื่นซะงั้น

ส่วนคนจัดงานขึ้นรถหนีไปแล้วฮะ
งานนี้แทนที่จะได้ชมใบปอราชินีรถแห่
กลับได้ชมเขาเปรียบเทียบนะเป็นใบหนาดแทนนะฮะ
ผู้ชมเซ็งไปกันตามกันแล้วก็เสียเงินฟรีด้วย

คนที่ซื้อบัตรเนี่ยเดี๋ยววันนี้เขาจะรวมตัวกันไปแจ้งความที่
สพมาโป่งชนบุรีฮะ

เออ เดือดเลยนะคะ